หลังจากที่เธอไม่สามารถที่จะเอารถจักรยานยนต์ของเธอออกได้

ขูดรถซะเลยขูดซะรอบคันเลย

แล้วก็มีคนวิพากษ์วิจารณ์กรณีนี้นะครับดูฮะ
ออกยังไง

ถ่ายไว้ได้ขณะที่ผู้หญิงคนนี้กำลังก่อเหตุนะครับ
ขูดรถเก๋งจนเป็นรอย
พร้อมกับบ่นว่ามาจอดขวางแบบนี้แล้วจะออกกันได้ยังไง
เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณจุดขึ้นลงชายหาดป่า

ก่อนถึงป้อมตำรวจบางลา
ร้อยเมตรเท่านั้นเองนะครับนายสาราวุฒิสามรถอายุสามสิบสองปี
เป็นคนถ่ายคลิปดังกล่าวได้หลังจากเขาพบเจอกับเหตุการณ์
พอดีเลยเพราะเห็นว่าการกระทำดังกล่าว
คือผู้หญิงทำรุนแรงไปแม้ว่ารถเก๋งจะเป็นฝ่ายผิด
ที่เขาจอดผิดที่ผิดทางขวางทางออกของรถจักรยานยนต์
แต่มันมีคำว่าแต่นะ แต่เดิมจุดนี้เนี่ยเป็นที่จอดรถได้
เพิ่งจะมาทำเป็นทางออกของรถจักรยานยนต์
เมื่อไม่นานมานี้คนขับรถเก๋งก็เลยอาจจะไม่ทันรู้
ว่าตรงนี้ตกลงแล้วมันจอดไม่ได้
คนที่ถ่ายคลิปไว้ได้คุณสารวุฒิเขาเลยบอกว่า
เพื่อให้คู่กรณีได้เห็นได้เจรจากัน
แล้วก็เตือนสติว่าไม่ควรทำอะไรเกินกว่าเหตุ
ส่วนคนจะจอดก็ต้องดูที่ดูทางซะหน่อยนะครับ

มันเป็นการกระทำที่ที่ไม่สมควรมากมากเพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นรถของเราเองอย่าง
เงี้ยครับแล้วเป็นรถยนต์ด้วยแบบเนี้ยเราก็เราก็ ไม่พอใจแน่นอนเลยที่จะมีคนมา
ทำแบบนี้แล้วก็ไม่ทราบด้วยว่าใครเป็นคนทำนะครับซึ่งผมเองก็มีรถยนต์แล้ว
ผมมองว่าถ้าเป็นรถผมผมก็ไม่ happy ผมก็เลยคิดว่า ควรจะใจเย็นครับเพราะทางออก
ของมอไซค์เนี่ยไม่ไม่ได้มีแค่ทางนี้ทางเดียวก็มีหลายทางแล้วคันที่มอไซค์จอดตรง
ก็ค่อนข้างจะอยู่ไกลจากจุดที่เขาออกซึ่งเขาออกฝั่งอื่นเนี่ยก็ยังคง
ได้นะครับก็ควรจะใจเย็นครับ ทีมข่าวของเราก็ไปตามเรื่องนี้ที่ทาง
ตำรวจนะครับก็เบื้องต้นตำรวจบอกว่ายังไม่มีใครมาแจ้งความดำเนินคดีจาก
การตรวจสอบตามคลิปเพราะว่ารถเก๋งจอดคล่อมเลนไปในช่องขึ้นลงทาง
ชายหาดของนักท่องเที่ยวซึ่งก็ถือว่าเป็นทางขึ้นลงรถจักรยานยนต์นะครับ
ตอนนี้จะเรียกนะคู่กรณีทั้งสองฝ่ายเข้ามาสอบสวนต่อไปเพราะว่าเข้าข่ายมีความผิดทั้งคู่เลยนะครับ